หนึ่งประเด็นคือประเด็นการเดินทางไปที่ ยู เอ็น เนี่ยที่สหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กของนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะ
ก็มีประเด็นดราม่านะเรื่องค่าใช้จ่าย เครื่องบินเช่าเหมาลำ
อันนั้นประเด็นหนึ่งใช่ไหมอีกประเด็นหนึ่งก็คือคนติดตามไป
ประเด็นคือไม่ใช่ข้าราชการการเมืองนะครับแล้วก็มีชื่อปรากฏว่ามีลูกใช่ไหมที่เดินทางไปด้วย
ประเด็นของหมออ๋องที่จะเดินทางไปดูงานสภาที่สิงคโปร์ก็มีประเด็นเรื่องนี้เหมือนกัน
จนทำให้ล่าสุดเนี่ยนะครับทางรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนะครับนายสัตวแพทย์ปฏิพัฒน์สันติพาดา
หรือว่าที่เรียกกันว่าหมออ๋องเนี่ยวันนี้มีการแถลงข่าวชี้แจงนะครับโดยกรณีการเบิกงบหนึ่งล้านสามแสนบาทโดยประมาณ
เตรียมนำคณะ สิบสอง คนไปดูงานที่สิงคโปร์ครับเราก็นำเสนอกันมาหลายต่อหลายวันนะ
เขาจะไป ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้เนี่ย ศึกษาดูงานด้านระบบสารสนเทศการประชุม
การบริหารจัดการแรงงานคนไทยแล้วก็มีเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นกระแสที่ถูกวิจารณ์อย่างหนัก
ถึงการใช้งบประมาณว่าไม่เหมาะสมนะครับ คุณหมออ๋องเนี่ยบอกว่างบประมาณที่เห็น
ตอนที่ยังไม่ได้มีการจองจริงคือตั้งเอาไว้ก่อนเจ้าหน้าที่ทำโครงการเขาก็ต้องตั้งไปตามระเบียบไว้ก่อนนะ
แต่ว่าวันนี้สามารถแจงรายละเอียดการจองได้แล้วบางส่วนอย่างเช่นค่าตัวเครื่องบิน
เขาตั้งเอาไว้เนี่ยห้าหมื่นสองพันบาทแต่ว่าคือสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับ
ราคาที่จองเนี่ย สองหมื่นแปดพัน บาทนี่ก็ถูกลงเกือบครึ่งนะ
โรงแรมที่พักครับ ตามสิทธิ์เนี่ยเบิกได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
แต่พอจองจริงนั้นนะครับตามที่แถลงก็บอกว่า เก้าพัน บาท
ส่วนที่เหลือครับทำยังไงก็ส่งคืนคลังยืนยันว่าพยายามจะประหยัดให้ได้มากที่สุด
คุณหมออ๋องนะครับย้ำบอกว่าการเดินทางครั้งนี้กำลังทำหน้าที่เป็นทูตของสภาผู้แทนราษฎรด้วยครับ
การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการเลี้ยงรับรองก็ต้องมีความสมเกียรติ
ย้ำว่ายินดีที่จะแสดงใบเสร็จแล้วก็ให้ตรวจสอบได้อย่างเต็มที่นะครับ
ไปฟังการแถลงข่าวของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาครับ ครับ เราเริ่ม หลายท่านกังวล
นะครับ ผมไม่ได้ไปดูอะไร ผมไปดู Smart Government จริงๆนะครับ คุณผู้ชมครับ หลายคนเนี่ยตั้งคำถาม หูไปกันเป็นคณะแบบ นี้เนี่ยไปเที่ยวหรือเปล่าค่ะ อืม
ใช่ไหมครับ คุณหมอเนี่ยมีการโพสต์ทวิตเตอร์นะ ตอนนี้เรียกว่าอะไร X X นะ X
บอกว่าหลายท่านเนี่ยทำไมยัดเยียดเมื่อผมอยากไปเที่ยวสิงคโปร์มากขนาดนั้นครับ
ผมทั้งไปเรียนต่อไปเที่ยวเองจนไม่มีอะไรให้เที่ยวแล้วครับ
นี่เป็นการโพสต์นะครับแล้วก็ นำมาสู่การแถลงข่าวด้วย นะครับใช่ค่ะ
ก็พยายามทำให้โปร่งใสให้เคลียร์มากที่สุดนะฮะ
จะพบว่าในยุคนี้สมัยนี้นะคะ ตรวจสอบกันทุกอย่างของคนในสภาเลยจริงๆใช่
ก็ต้องตอบคำถามกันให้ชัดเจนค่ะ